กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ คุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับเป็นวินาทีที่ครอบครัวของคุณไหมจากจังหวัดอุทัยธานีนะครับจะมาต่อลมหายใจให้กับน้องตาน้องสาวของเขาซึ่งป่วยนะครับ อาการป่วยนั้นจะหายหรือไม่ขึ้นอยู่กับคำ

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท

ถ้าตอบคำถามถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนั้นเขาแสดงความคิดเห็นมา

จากตอนแรกเป็น หนึ่งพัน บาทแต่ตอนนี้เป็น ห้าพัน บาทแล้วนะครับ
คำถามที่เราจะนำมาตั้งคำถามนี้
เป็นเรื่องใกล้ตัวของพวกเราทั้งหมดนะฮะ

ถ้าพร้อมแล้วผมขอเชิญคุณไหม
ขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

เดี๋ยวเราจะมีคำถามทั้งหมดห้าเรื่องด้วยกัน

พี่ไหมจะต้องเป็นคนเลือกเรื่องให้เขาขึ้นมาตอบ
เพราะฉะนั้นเรื่องใดที่จะเหมาะกับใคร

ไหมเรื่องนี้จะเหมาะกับน้องตาไหม

ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งสามเณร
เรื่องที่สอง มรดกโลก
เรื่องที่สาม คณิตศาสตร์

เรื่องที่ห้า สำนวนสุภาษิต
ถ้าพร้อมแล้วคุณไหม เลือกตอบเรื่องใดเป็นข้อแรกครับ

เรื่องมรดกโลกครับ

อุทัยธานีพี่ไหมอยู่อำเภออะไรครับ

ทีนี้ที่จังหวัดอุทัยของเรานั้นมีสถานที่อะไรดังบ้าง
สถานที่ดังเลยก็มีมรดกโลกห้วยขาแข้งจ้ะ

ชื่อเต็มของเขาก็คือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนห้วยขาแข้ง
ครอบคลุมหกอำเภอสามจังหวัดด้วยกัน
และยังอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดอุทัยธานีถึงสามอำเภอด้วยกัน
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
อำเภอใดในจังหวัดอุทัยธานีที่ไม่ได้อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรห้วยขาแข้ง
ตัวเลือกที่หนึ่ง อำเภอบ้านไร่
ตัวเลือกที่สอง อำเภอหนองฉาง
ตัวเลือกที่สาม อำเภอลานศักดิ์และ
ตัวเลือกที่สี่อำเภอห้วยคด
บ้านไร่ก็ใช่ ลานสักก็ใช่จ้ะ ห้วยคดก็ใช่ หนองฉางไม่ใช่
มั่นใจจ้ะเพราะว่าอยู่อุทัยมาตั้งแต่เกิด
แล้วก็ป่าห้วยขาแข้งนี่ก็ไปมาบ่อยจ้ะ
ถ้าพร้อมแล้ว คุณไหมเลือกตอบตัวเลือกที่เท่าไหร่ครับ
ตัวเลือกที่สองจ้ะอำเภอหนองหาน
ตัวเลือกที่สองอำเภอหนองฉางครับ
เราจะยังไม่เฉลยนะเดี๋ยวเราไปเฉลยกันช่วงหน้าพร้อมกันเลยนะครับ
ไหมต้องเลือกว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

พี่หมายจะให้น้องริวขึ้นมาตอบคำถามเรื่องไหนครับ

คือเรื่องสามเณร

ขอเชิญน้องริวขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องริวทำไมถึงไปบวชเนรลูก
แม่จะได้ไม่ต้องไปเหนื่อยครับ

ได้แค่เก้าวันต้องมารายการนี้ครับ
แล้วรู้ไหมว่าเนรถือศิลป์กี่ข้อลูก?

เพราะฉะนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้อใดต่อไปนี้ไม่ได้อยู่ในศีลสิบข้อของสามเณร

เว้นจากการรับประทานอาหารในยามวิการ

เว้นจากการรับเงินทอง

เว้นจากการว่ายน้ำเล่น

น้องริวเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

สี่ครับ ตัวเลือกที่สี่
เว้นจากการว่ายน้ำเล่น
เอาละ

ริวเลือกน้องไตเติลกับน้องเมษา

คณิตศาสตร์ ผักแล้วก็สำนวนสุภาษิต

ให้น้องเมษาและน้องไตเติลขึ้นมาตอบครับ

เชิญน้องไตเติลและน้องเมษาขึ้นมาต่อชีวิตครับ
มาแล้วนะครับผู้เข้าแข่งขันของเราคนต่อไปนะครับทั้งคู่

หนูชอบเรียนวิชาอะไรกันลูกเด็กครับ

โรงเรียนสอนบวกหรือยังลูกบวกเลข

มันน่ารักจังเลยคู่นี้

สามลบหนึ่งก็เหลือสองค่ะ
สองลบหนึ่งก็เหลือหนึ่ง

ถ้าอย่างนั้นแล้วก็คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
บวกแปด บวกสิบเท่ากับเท่าไร

ตัวเลือกที่สาม สามสิบ ตัวเลือกที่สี่
เก้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
แปะไว้ในใจนะต่อไปอีกเจ็ดค่ะ
แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ได้สิบห้าหนูก็เลยต่อให้พี่อีกสิบครับ
ไตเติลและเมษา เลือกตอบ ตัวเลือกไหนครับ

เพราะฉะนั้นเราสองคนต้องเลือกว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

พ่อตุ้ยนะครับ ตอนนี้หนูจะต้องเลือกแล้วว่าจะให้พ่อตุ้ยเลือกตอบเรื่องไหนนะลูกนะ

เรื่องผัก กับเรื่องสำนวนสุภาษิต
สำนวนสุภาษิต
เรื่องสุภาษิตครับขอเชิญพ่อตุ้ยขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ตุ้ยคิดในใจว่าจริงแล้วสองเรื่องนี้พ่อตุ้ยอยากตอบเรื่องอะไรมากกว่ากัน

แต่ไม่ยากพ่อตุ้ยไม่ยากครับอย่าตื่นเต้นไป
สำนวนสุภาษิตไทยเราอาจจะคุ้นหูมาเยอะแยะมากมายนะครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้อใดต่อไปนี้ มีความหมายว่า
คนที่ได้ลาบยศแล้วทนงตนลืมฐานะเดิม
ตัวเลือกที่หนึ่งกบเลือกนาย
ตัวเลือกที่สองไก่ได้พลอย
ตัวเลือกที่สามกิ้งก่าได้ทอง
ตัวเลือกที่สี่ กาในฝูงหง
เท่าไหร่เพราะ คำถามนี้ก็ยากนิดนึงเพราะเราก็ไม่ค่อยถนัดเหมือนกัน ถ้าพร้อมแล้ว
ได้ทอง ขอให้โชคดีนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังคำเฉลยกันในช่วงหน้าครับคุณผู้ชมว่า
ครอบครัวของคุณไหมจากจังหวัดอุทัยธานี
จะคว้าเงินรางวัลไปต่อลมหายใจ
กับคำถามสี่ข้อได้มากน้อยเท่าไหร่

ข้อที่สี่จะได้เงินล้านกลับไปบ้านหรือไม่
ข้อใดต่อไปนี้ไม่ได้อยู่ในศีลสิบข้อของสามเณร